นี่กรมอุตุนิยมวิทยาก็ออกมาเตือนอีกแล้วนะ
บอกว่าตั้งแต่วันนี้วันพรุ่งนี้นะครับ
กว่าจังหวัดยังคงต้องเฝ้าระวังพายุฤดูร้อน
ลมกระโชกแรงลูกเห็บตกในบางพื้นที่
ฟ้าผ่าเกิดขึ้นในบางพื้นที่เช่นเดียวกันนะครับ
ดังนั้นมีความเสียหายในหลายจังหวัด
ให้คุณผู้ชมได้ตรวจสอบกันก่อนนะครับ
ผลพวงจากพายุฤดูร้อนทำให้พื้นที่ของนครราชศรีมา

คุณดูสิต้นไม้ล้มแบบนี้หลังคาบ้านเรือนประชาชน

นี่แหละครับเกิดความเสียหายเสาไฟหักโค้นเลยนะครับ
ในพื้นที่ของตำบลบ้านราชอำเภอเสริงสางจังหวัดนครราชศรีมา
เมื่อวานนี้นะครับในช่วงบ่ายเย็น
พายุฝนฟ้าขนองลมกระโชกแรงเลยนะครับ
ทำให้มีเสาไฟฟ้าแรงสูงหักโค้นสองต้น

ชาวบ้านไม่มีไฟฟ้าใช้หลายชั่วโมง
เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าต้องเร่งเข้าแก้ไข
แล้วก็ยังมีบ้านเรือนที่ถูกแรงลม
หลังคาปลิวหายไปหลายหลังเลยนะครับ
ทีนี้ครับประชาชนไม่สามารถที่จะพักอาศัย

ก็ต้องจัดเตรียมพื้นที่ในการอบพยพประชาชน

โดยที่บ้านของนายดวนบุญเจริญในตำบลบ้านราช
ได้รับความเสียหายอย่างหนักเลยอย่างที่เห็นนี่แหละครับ
หลังคาบ้านปลิวหายไปทั้งแถบเลย
ขณะที่ไร่สวนของเกษตรกรได้รับความเสียหายอย่างหนักเช่นเดียวกันนะครับ
และพายุฤดูร้อนในครั้งนี้ได้พัดถล่มอย่างรุนแรง
ทำให้ต้นขนุนในสวนของชาวบ้านหักโค้นแบบนี้คุณ

ซึ่งเป็นขนุนที่กำลังจะออกผลผลิตเป็นปีแรกด้วย
แต่ก็มาได้รับความเสียหายเพราะแรงพายุแบบนี้นะครับ

นี่คือชาวสวนก็ได้รับผลกระทบ

ทีนี้พาไปดูที่ บุรีรำ หน่อยฝนก็ตกลงมาอย่างหนัก กี่ ไร่พี่
แล้วก็มีลมกระโชกแรงหลายพื้นที่ในบุรีรัมย์นะคะ
ดูสิคุณผู้ชมเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นก็คือเสาไฟฟ้าแรงสูง
ขนาด สิบสี่ เมตร หก ต้นนะ รวมถึงเสาไฟส่องสว่างอีก สิบ กว่าต้นน่ะครับ
ตั้งเรียงรายอยู่ตรงหน้าทางเข้าบ้านหนองโคลนที่ตำบลสแกโพรงฝั่งขาออกเมืองเนี่ย
พอมันดึงล้มมาต้นนึงแล้วเนี่ยสายไฟมันเกี่ยวดูสิคะ
ดึงกันเป็นโดมิโน่ล้มมาเป็นทางยาวเลย

ใช่ค่ะตำรวจเอ่ยกู้ภัยเอ่ยรวมถึงเจ้าหน้าที่
ก็ต้องมาคอยอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่ใช้เส้นทางตรงนี้

จะล้มลงมาทับรถที่สัญจรอยู่แล้ว

ใช่ค่ะทีนี้เบื้องต้นเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดบุรีรำ
แล้วเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนางรองเนี่ยนะคะ
ก็เข้าไปแก้ไขเพื่อจ่ายระบบไฟฟ้าให้กลับมาใช้งานได้ตามปกติในบางจุด
ส่วนที่ยังจ่ายไม่ได้ตอนนี้ก็เร่งซ่อมแซมอย่างเร่งด่วน
ดังนั้นคุณผู้ชมคะใครที่เป็นชาวบุรีรำดูข่าวอยู่

ส่งข่าวมาบอกกันได้ผ่านทางไลน์ทางคอมเมนต์ในเฟซบุ๊คแล้วก็ในยูทูปนะคะ
คุณผู้ชมฮะไปดูที่ฉะเชิงเซา
ไปดูว่าลมมันแรงขนาดไหนนี่ดูตรงนี้ได้เลยคุณดูสิ
ภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับบริเวณสี่แยกไฟแดงบางน้ำเปรี้ยว
จังหวัดฉะเชิงเศร้าลมมันกระโชกแรงมากนะฮะ
จนน้ำที่มันท่วมขังอยู่ตรงถนนเนี่ยโอ้โห
เกิดถูกแรงพัดแบบนี้กลายเป็นคลื่นแบบนี้เลยนะครับ
แล้วเขาบอกพายุฝนได้พัดกระหน่ำอย่างรุนแรง
ทำให้เต็นต์จุดบริการประชาชนช่วงเทศกาลสงกรานต์
พังถล่มลงมาแล้วรถแต่ละคันคุณ
คงโอ้โหในใจคงกลัวน่าดูเหมือนกันนะฮะ
ในการที่จะฝ่าลมแบบนี้นะครับ
โดยพายุฝนได้ตกกระหน่ำในหลายพื้นที่ของฉะเชิงเซานะครับ
แรงลมก็ทำให้บ้านเรือนของชาวบ้านที่ตำบลหมอนทอง

ได้รับความเสียหายเกือบห้าสิบหลังคาเรือน
แล้วก็แรงลมเนี่ยนะครับยังได้พัด
ทำให้เสาไฟฟ้าหักโค้นจำนวนถึงสิบสี่ต้น
ไฟฟ้าดับกันทั้งหมู่บ้านแล้วครับ
โดยนางสาวพัชรินนวลแก้วชาวบ้านหมู่๓
ตำบลหมอนทองก็เปิดเผยนะครับว่า
พอลมพายุมันมาเร็วมาแรงมาก
ตัวเธอเองเก็บข้าวของแทบไม่ทันเลยนะครับ

ส่วนญาติของตนก็ถูกชิ้นส่วนของกระเบื้องหลังคา
พัดมาโดนมือต้องเย็บไปถึงเก้าเข็มนะครับ
ด้านของคุณยายส้มลิ้มสุดจิตอายุเจ็ดสิบเก้าปี

ขณะนั้นกำลังจะกินข้าวเกิดฝนตกลงมาอย่างหนักนะครับ
แล้วก็ลมมันพัดกระโชกแรงมากพัดประตูบ้าน
ประตูหลุดกระเด็นเลยนะครับ
ตัวของคุณยายเองบอกทำอะไรไม่ถูกเลย
ได้แต่ยืนร้องไห้ร้องไห้แล้วก็พนมมือนะครับ
ขอให้หลวงพ่อโสธรช่วยลูกด้วยช่วยลูกด้วยนะครับ
ฝนและลมก็พัดอยู่อย่างนั้นประมาณถึงสามสิบนาทีครึ่งชั่วโมง

คุณยายบอกไม่เคยเจอพายุที่มันแรงอย่างนี้มาก่อนเลยนะครับ
เอาไปดูที่เชียงใหม่กันบ้างนะครับเกิดเหตุสลดครับ
เมื่อพายุแล้วก็มีลูกเห็บเนี่ยนะฮะ
ถล่มพื้นที่ตำบลแม่วินอำเภอแม่วาง
ทำให้มีต้นไม้ขนาดใหญ่ล้มทับช้างจนตายสองเชือกนะครับ
คือพังแม่มูลอายุสี่สิบปี
แล้วก็ลูกน้อยพลายแบงค์อายุสามขวบครึ่งนะครับ
แล้วก็ยังมีช้างบาดเจ็บอีกจำนวนสามเชือก

ทางควานช้างเอาไปล่ามโซ่ไว้ตรงใต้ต้นไม้
แล้วมันเกิดฝนตกหนักลมกระโชกแรงมาพอดีนะครับ

ภายใต้มูลที่อนุรักษ์ช้างและสิ่งแวดล้อมนะครับ
หลังจากเกิดเหตุลมกระโชกแรงแล้ว
แล้วก็ช้างถูกต้นไม้ทับได้รับบาดเจ็บเนี่ยนะครับ

ได้นำช้างส่งโรงพยาบาลช้างลำปาง
เพื่อเข้ารับการช่วยเหลือจากทีมสัตวแพทย์โดยด่วนนะครับขณะที่นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่
นะครับนางเกษรินตุ่นแก้วก็เปิดเผยบอกว่าช่วงค่ำของเมื่อวานนี้นะฮะได้เกิดพายุฝนแล้วก็ลูกเห็บเนี่ยพัดถล่มในพื้นที่อย่างหนัก
เลยนะครับจนทำให้บ้านเรือนประชาชนในพื้นที่ได้รับความเสียหายจำนวนห้าสิบครัวเรือนและอยู่ระหว่างการตรวจสอบความเสียหายเพิ่มเติม
เพราะว่าฝนมันกระหน่ำลงมาสองวันแล้วนะคุณนะ
ตั้งแต่วันที่ สิบสาม แล้วก็ต่อเนื่องวันที่ สิบสี่ เมษายนนะครับ
สำหรับในพื้นที่ตัวเมืองเชียงใหม่นะครับ
ก็ได้ถูกลมพายุพัดกระหน่ำอย่างรุนแรง
แล้วก็ทำให้ต้นไม้ล้มหลายจุด
โดยเฉพาะถนนเจริญประเทศหน้าโรงแรมอนันตรา
ต้นมะยมที่ปลูกอยู่ในรั้วของโรงแรม
ก็ถูกลมพายุพัดจนล้มขวางถนน

ทางเจ้าหน้าที่งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนครเชียงใหม่
ก็ได้นำเลื่อยยนมาทำการตัด
ก่อนที่จะเคลื่อนย้ายออกให้พ้นไหลทาง

ส่วนความคืบหน้าเรื่องของช้าง
เพราะว่ามีช้างอีกสามตัวที่บาดเจ็บใช่ไหม

เป็นช้างพลายนะฮะตายเพิ่มอีกหนึ่งตัว
เท่ากับเหตุการณ์นั้นมีช้างตายไปสามตัวแล้วนะครับ

เพราะช้างเป็นสัตว์ใหญ่สัตว์คู่บ้านคู่เมือง
พอตายไปมันก็ต้องทำพิธี

คุณผู้ชมช่วงสงกรานที่ผ่านมาหลายพื้นที่เนี่ยเจอฝนนะคะ
แต่เดี๋ยวสุดสัปดาห์นี้ฝนจะมาหนักกว่าสงครานอีกนะคะคุณผู้ชม
แล้วก็คาดการณ์นะคะว่าจะเข้าสู่ฤดูฝนอย่างเป็นทางการ
น่าจะเป็นช่วงสิ้นเดือนนี้นี่ถือว่ามาเร็วนะคุณ

เขาบอกว่าตั้งแต่ สิบหกถึงสิบเก้า ก็คือศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์เนี่ยต้องระวังเลยนะฮะ
ถูกต้องค่ะแหมรู้สึกว่าปีนี้เนี่ย
เรายังไม่ได้อ่านข่าวแบบร้อนจัดร้อนมาก

งกรานปีนี้ค่ะหลายพื้นที่อย่างที่บอก
เจอกับพายุฝนฟ้าขนองมีลมพัดแรง
แล้วก็มีลูกเห็บตกบางพื้นที่
แม้ว่าช่วงวันสองวันนี้สถานการณ์ฝนจะเบาลง
ช่วงเช้าฟ้าเปิดแดดดีบ่ายค่ำ
ฝนจะกลับมาตกกระจายตัวรวมถึงมีลมพัดแรง
สร้างความเสียหายหลายพื้นที่นะคะ
แต่อากาศของวันพรุ่งนี้จนถึงต้นสัปดาห์หน้าทั่วไทยเนี่ยนะ
จะมีฝนตกหนักกว่าช่วงสงกรานที่ผ่านมา
เพราะอะไรคุณผู้ชมนี่เลยค่ะ
มาจากมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางระลอกใหม่จากจีนเนี่ยนะ
แผ่มาปกคลุมภาคอีสานและทะเลจีนใต้
ก็ทำให้มีลมใต้ลมตะวันออกเฉียงใต้
พัดปกคลุมภาคเหนือตอนล่างภาคอีสานตอนล่าง
ภาคกลางภาคตะวันออกรวมถึงกรุงเทพมหานคร
และปริมณฑล ประกอบกับคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตก
เคลื่อนผ่านภาคเหนือค่ะเหนืออีสานตอนบนภาคกลาง
ส่วนไทยตอนบนเนี่ยก็มีอากาศร้อนต่อเนื่องกันมาหลายวัน
ทีนี้ลักษณะที่ดิฉันบอกไปทั้งหมด
ก็เลยทำให้ไทยตอนบนจะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้น
มีลักษณะของพายุฝนฟ้าขนองมีลมกระโชกแรง
มีลูกเห็บตกบางพื้นที่แล้วก็อาจจะมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้ด้วย

แล้วก่อนหน้านั้นมีลมใต้ลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมอยู่แล้ว
ทีนี้ลมฝ่ายตะวันตกก็พัดมาจากพม่าอีก
อากาศเย็นจากจีนแผ่ลงมาปกคลุมอีก

อากาศเย็นเจอร้อนฝนยิ่งตกต่อเนื่อง
เขาเตือนไว้เลย สิบหกถึงสิบเก้า เมษายน
แล้วก็ล่าสุดพบสัญญาณการเข้าสู่ฤดูฝนของไทยเร็วกว่าปีที่ผ่านมานะคะ
คาดการณ์นะคะว่าช่วงวันที่ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบเจ็ด เมษายนนี้ล่ะค่ะ
จะมีการก่อตัวของพายุไซโครนในมหาสมุทรอินเดีย
ซึ่งก็จะเป็นตัวช่วยดึงลมประจำฤดูฝนพัดเข้ามาปกคลุมประเทศไทย
ทำให้ไทยเราเข้าสู่ฤดูฝนอย่างเป็นทางการแล้วก็เร็วกว่าปกติด้วย
เพราะว่าปีนี้ทางฝั่งเอเชียก็เกิดปรากฏการณ์ลานิญา
หรือว่าปรากฏการณ์ฝนตกชุกนั่นเองนะคะครับ